พูดถึงเรื่องของการวางมวยช่วงนี้สนามมวยปิด
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอามวยมาให้คุณผู้ชมดู
เหตุการณ์ที่เกิดไม่ได้เกิดขึ้นในสนามมวยแต่เกิดขึ้นในห้องประชุมค่ะ
ห้องประชุมที่ไหนใครต่อยกันและทำไมถึงต้องต่อยกันขนาดนี้

ค่ะ
อะไรเชิญแต่คนทำถูกต้องไหม เงินทุกบาททุกสตางค์จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญออกข้างนอกไป ผมไม่ผิด ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ขอโทษเด้อทุกคนเด้อจะฟังให้มา
เดี๋ยว ออกไปข้างนอกไป บอกอะไรก็กู ไปเชิญออกไปข้างนอกนะ
หนุบหนับหนุบหนับเลยไม่ต้องไปสนามมวยเลย
ดูหน้าจอช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีนี่แหละนะคะ
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินตอนแรกที่ย้ำว่าผมไม่ผิดผมไม่ผิด
เป็นผอกองช่างอบตโพนสว่างค่ะ
เขาลุกขึ้นแล้วก็พูดในห้องประชุม
ยืนยันในความไม่ผิดของตัวเอง
ตัวเองบริสุทธิ์ใจในการทำงานไม่ได้ทุจริตใด
ก็เลยทำให้ประธานซึ่งนั่งอยู่หัวโต๊ะปรากฏในคลิปเนี่ยนะ
คือประหลัดอบตโพนสว่างเขาก็บอกอ้าวเงียบก่อน
พยายามจะเชิญให้ออกเพราะว่าเหตุการณ์เริ่มวุ่นวายแล้ว

แต่พอกองช่างที่ลุกขึ้นบอกว่าตัวเองไม่ผิดเนี่ย
ไม่ยอมออกจากห้องประชุม
ประธานก็เลยเป็นคนลุกเองเดินเข้าไปหา

โดยผู้เข้าร่วมประชุมก็พยายามห้ามปรามแหละ

ในห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามนครพนมนะคะสิบมีนาคมค่ะ
ทีมข่าวหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว
พยายามติดต่อทั้งสองคนทั้งสองคนที่เป็นคู่กรณีกัน
สอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นก็พยายามนะ
เป็นอะไรยังไงทำไมถึงตีกันขนาดนี้

ก็เลยสอบถามไปถึงคนที่ร่วมประชุมในวันนั้น
คนที่ร่วมประชุมให้ข้อมูลสั้น
บอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ

ตำรวจภูทรศรีสงครามก็เข้ามานะ
เข้ามาระงับเหตุเหมือนกันในห้องประชุมเลย

มีการแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่
แต่แอบกระซิบทีมข่าวของเรา

พอกองช่างกับประหลัดอบตโพนสว่าง
เขาทะเลาะเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้
และยิ่งมาเกิดเหตุการณ์ก็ยิ่งตีกันเลย